วันนี้จะเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
หลังจากที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
อดีตกุญสือเมืองทองและสุพรรณบุรีเอฟซี
และได้ส่งโปรไฟล์ให้กับสมาคมพิจารณาในเบื้องต้น
ที่สมคมกีฬาฟุตบอลด้วยตัวเอง
โดยหลังจากนี้นะครับเหลือขั้นตอนการตอบรับของกุญสือชาวญี่ปุ่น

ส่วนความเคลื่อนไหวของสื่อเวียดนามนะครับล่าสุด เถอเถาสองสี่เจ็ดสื่อดังของประเทศออกมาตี
พิมพ์ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย ที่อ้างถึงบทสัมภาษณ์ของอากิระนิชิโนะเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ว่าเขาสนใจในฟอร์มการเล่นของเอกนิษฐ์ปัญญา ดาวยิงวัย สิบเก้า ปีของเชียงรายยูไนเต็ด
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้มากนะครับ
สื่อดังกล่าวก็ยกย่องว่าเอกณิตปัญญาเป็นเสมือนอาวุธลับของทัพช้างศึก

พร้อมกับยกให้เอกณิตกับชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
จะร่วมกันเป็นกำลังหลักในการพระเด็จศึกทัพดาวทองอีกด้วยนะครับ

ทีมชาติไทยจะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้เชียร์กันอย่างสุดใจ
วันที่ ห้า กันยายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ